แหวนสร้อยคอนาฬิกานู่นนี่นั่นแต่ยุคนี้สมัยนี้ไม่ได้อวดรวยแหม
นี้สมัยนี้แต่งยังไงให้ดูแพงถ้าพูดถึงแพงเนี่ยเนื้อสัตว์อะไรให้นึกหนึ่งอย่างแพง
หมู หมูแพงมาก หมูใช่ไหม เอาเนื้อหมูคุณผู้ชมมาทำเป็นสร้อยคอมาทำเป็นกำไล
เหรอ จริงมีคนทำอย่างนั้นจริงแต่ว่าดิฉันว่าประชดแหละดูออกดูคลิปนะคะ
สะใจเสียงหัวเราะหัวเราะอร่อยมากเลยอะ
นี่หมูสามชั้นเอามาทำกำไรดูแพงย่างดู แพงย่าง นี่คือ อวดรวยชัดๆเลย

เหมือนพี่วันวันก่อนที่ไปกินกะเพราหมูกรอบ
แล้วนี่อะไรคะหมูแดดเดียวที่เป็นพวงอะ
เอามาทำเป็นสร้อยคอดูดูดูนะ
ดูหน้าพี่แกะแปะเออองศาหน้านะได้อยู่จ้าจ้ะ
แล้วมาเป่าผมได้ด้วย โอ้โหแพงแล้วยังแรงด้วยนะฮะ
จ้านะคะนี่โพสต์คลิปแรกบอกว่ามีนัดกับเพื่อนช่วงหมูแพง

คลิปที่สองคลิปนี้ค่ะบอกว่าแต่งยังไงให้ดูแพงนี่ค่ะก็เลยเอาหมูแดดเดียวเนี่ยมาร้อยเป็นพวงแบบนี้แล้วก็ใส่ไปที่คอ
พี่มนต์เจ้าของไอเดียเก๋นี้บอกว่าตั้งใจ

ตั้งใจจะทำให้มันตลกสร้างสีสัน
โดยมีแรงบันดาลใจมาจากสามีของเธอ
ฮะ แรงบันดาลใจมาจากสามีอ๋อ ทำไมอะ

สามีเป็นพ่อค้าเล้าหมูอยู่ที่สมุทรปราการ
เมื่อก่อนเนี่ยขายหมูเป็นร้อยตัวนะต่อวันเนี่ยทุกวันนี้ขายได้ แปดถึงสิบ ตัวก็เก่งแล้ว
นี่ค่ะพี่มนต์แกก็เลยบอกว่าตอนนี้นะรู้ไหมคะว่าจากเป็นเจ้าใหญ่เนี่ย
ขายหลักร้อยตัวตอนนี้เหลือแปดตัวสิบตัว
กลายเป็นแบบเป็นเขียงหมูเล็กเปิดขายได้แค่นั้นจริง
นี่ค่ะก็เลยทำคอนเทนต์ให้เกาะกระแส
สะท้อนปัญหาราคาหมูแพงซะหน่อยนะคะ ครับ

เอ็กซาเซอรี่ที่แพงมากนี่จะเทียบเท่าทองหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้อวดรวยไม่ต้องใส่ทองเอาหมูมาห้อยคอเลย